เป็นพระสงฆ์ต่างถิ่นไม่ได้ให้พรกับญาติโยม

แต่ว่าผ่านไปชั่วโมงหนึ่งตำรวจก็จับตัวมาได้ค่ะ
นี่คือพระวิเชียนหงทองวัยห้าสิบห้าปีนะคะถูกตำรวจภูทรแม่ปิง
จับได้ที่บริเวณถนนหน้าค่ายกาวิระอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็นำตัวกลับไปที่วัดกู่คำที่เกิดเหตุเพื่อสอบสวนแล้วก็ให้พยานชี้ตัว
เพราะว่ามีคนมาแจ้งว่าพระวิเชียนรูปนี้เนี่ยไปชกต่อยชายเร่ร่อน
จนเสียชีวิตบริเวณหน้าห้องน้ำภายในวัด
พยานผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผู้ตายเดินเมาเหล้าอยู่ในวัด
เป็นชายเร่ร่อนแล้วก็เมาด้วยนะคะเดินอยู่ในวัด
จากนั้นก็ไปเจอพระวิเชียนเข้ามีการพูดคุยกันก่อน
หลังจากนั้นพระวิเชียนก็ชกผู้ตายจนล้มลงแล้วเดินออกจากวัด
ไปทางสถานีขนส่งที่อยู่ใกล้กันนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างหายไป
ฟังพระวิเชียนเองก็เล่าเรื่องให้ฟังว่า
พระวิเชียนเนี่ยเดินทางมาจากภาคกลางมาพักที่วัดกู่คำได้แค่สองวัน
ก็เจอกับผู้ตายเมื่อวานนี้ค่ะผู้ตายเนี่ยกำลังเมาเลยแล้วก็เดินเข้ามาหา
พระวิเชียนก็พยายามจะพูดคุยแต่ผู้ตายไม่ยอมฟัง
เดินเข้ามาทำท่าคล้ายเหมือนจะทำร้ายด้วย
ก็เลยป้องกันตัวด้วยการผลักผู้ตายจนผู้ตายล้มลงหมดสติค่ะ
วิวาทกับที่อื่นมาก่อนอาจจะเพิ่งมาได้สองวันวันวันที่เช้าเลย มาจากภาคกลางฮะ อ่าก็ดันกันไปเฉยๆเอง อ๋อนี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย แค่ผลักเฉยๆใช่ไหมครับ โอเคครับ ไม่ได้ทำร้าย ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ทำร้ายอะไรเลย
ปริมาณแอลกอฮอลในกระแสเลือดของพระวิเชียนด้วยมีไม่มี คุณว่ามีไม่มี
น่าจะมีนะ ร้อยสามสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะมันเกินกฎหมายกำหนดมานะ
กฎหมายให้แค่ห้าสิบนี่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าแต่พระวิเชียนบอกว่าไม่ได้ดื่มเหล้านะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ค่านี้มันขึ้นมาได้ยังไง
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก่อน
ส่วนข้อหาอื่นอื่นต้องรวบรวมหลักฐานต่อไปก่อนนะคะและศพของชายเร่ร่อนที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็ส่งไปให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอผลแล้วมาดูกันแล้วกันว่าตกลงแล้วเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุไหนกันแน่